คุณผู้ชมรู้จักบ้านร้างในตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีกันหรือเปล่า

เขาบอกว่าเคสนี้ขนหัวลุกมากเลยนะ

คือมีคนไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่งอายุเธอห้าสิบสี่แล้ว
เสียชีวิตปริศนาเพราะว่ารักษณะการเสียชีวิตเนี่ยคือร่างคล่อมอยู่ที่มอเตอร์ไซค์
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยตะแคงเอียงล้มอยู่ตรงบ้านร้างที่มีเสาตกน้ำมันที่มีชุดไทยแขวนไว้

นั่นแหละค่ะผู้ตายคือคร่อมร่างของผู้ตายคร่อมอยู่ที่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เสียชีวิตอยู่แบบนั้นนะคะ

เอียงล้มไปเลยแต่บ้านหลังนี้คือบ้านร้างเป็นเส้นทางที่คนปกติเขาไม่ใช้กัน
แล้วเขามาเสียชีวิตตรงนี้ได้ยังไง
นี่คือสิ่งที่หลายคนบอกคนหัวลุกจริง
ผู้ตายคือคุณสุบินนะคะเธออายุห้าสิบสี่ปีจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านพักเธอประมาณห้าร้อยเมตร
อย่างที่บอกทำไมเธอถึงขี่มอเตอร์ไซค์มาเสียชีวิตตรงบ้านร้างตรงนี้
สภาพก็คือนอนหงายแต่ว่าคล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่เนี่ยค่ะ
เขาบอกว่าไอ้เสาตรงที่เขาล้มเสียชีวิตมันเป็นเสาตกน้ำมันด้วย
เรื่องต้นคิดว่าเสียชีวิตมาประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือว่าบาดแผล
นี่พี่อุ๋ยดู นั่นคือเสาตกน้ำมันและชุดไทยที่แขวนอยู่เห็นไหมคะ
ในตัวของผู้ตายเจอเงินสดหกร้อยบาท

มอเตอร์ไซค์เพื่อนบ้านบอกว่าจะไปซื้อปุ๋ยขี้ไก่กับปุ๋ยขี้วัว
จะเอาไปใส่ไร่ข้าวโพดคือเธอมีอาชีพหักข้าวโพดไง
เธอก็บอกว่าจะเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่ไร่ข้าวโพดแล้วเธอบอกเพื่อนบ้านบอกยืมรถแป๊บนึง
ไม่นานเดี๋ยวกลับมาซื้อแถวบ้านนี่แหละ
ออกไปตอนเที่ยงยี่สิบสี่พฤศจิกายน แล้วหายไปเลย
มืดก็แล้วค่ำก็แล้วไม่เอารถมาคืน
เพื่อนบ้านก็แบบรู้สึกแปลกแล้วก็ชวนญาติญาติชวนชาวบ้านออกไปพากันตามหาหน่อยสิ
แล้วสุดท้ายไปเจอเธอเสียชีวิตอยู่ที่บ้านร้างเนี่ยแหละค่ะ
เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่เลยนะคะ

เขาบอกว่าขนาดบรรยากาศตอนกลางวันที่คุณภูริพัฒน์บอกนะ

ตอนกลางวันเนี่ยยังขนหัวลุกเลย

ดูจากสายตาประเมินคร่าวน่าจะมีอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีแล้ว
เพราะว่าต้นเสาเนี่ยระบุพศเอาไว้ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะคะ
ตัวบ้านเป็นบ้านไม้โบราณ
ผนังบ้านบางส่วนผูกกร่อนแล้ว
มีปลวกกินและไม่มีบันไดทางขึ้น
เสาไม้ที่มุมบ้านมีคนเอาชุดไทยมาห้อย

ทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านน่าจะรู้ดีที่สุดเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า ถนนเส้นนี้ปกติไม่มีคนใช้นะ ว่ายังไง
คนที่จะใช้ส่วนใหญ่เป็นเจ้าของที่

และอย่างที่บอกมันอยู่กลางไร่อ้อยต้นอ้อยมันสูง

ผู้ใหญ่บอกว่าผู้ใหญ่ได้ยินมา
ว่าบ้านหลังนี้เคยมีคนผูกคอตาย

เพราะเคยมีคนมาขอเลขนะ

แวะเวียนมาขอเลขขอโชคขอลาบ

เอาอาหารคาวหวานมาแก้บนถวายกันอยู่

แต่ว่าระยะหลังเนี่ย
ไม่มีใครมาแล้วเงียบหายไปเลย

ผู้ตายเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่เคยมาขอโชคขอลาบที่นี่มาก่อนนะ

เพราะปกติแล้วผู้ตายไม่เคยใช้เส้นทางนี้ด้วย

ผู้ตายมีโรคประจำตัวคือเบาหวานกับความดัน

แต่หลังจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ปกติเขาเขาไม่ค่อยไม่มีใครไม่มีใครใช้หรอกครับ

อันนี้คือคือคือรอพ่นรอรอพ่น
ชันสูตรจากจาก จากนิติเวชว่าเขาตายเพราะอะไร

โรคเบาหวานโรคความดันอะไรประมาณนี้
แล้วเขาก็บอกคนที่บ้านว่าประมาณเที่ยงนะครับ

ก็ยังติดต่อได้ประมาณช่วงช่วงบ่ายยังติดต่อกันได้อยู่

เหมือนจะติดต่อไม่ได้แล้ว
ได้คุยกับญาติคนตายเขาบอกว่า

ว่าผู้ตายไปทำอะไรที่บ้านร้างหลังนี้

แต่บ้านร้างมันคือดงอ้อย

ถามว่าอยากเข้าไปดูพื้นที่เกิดเหตุไหม

เจ้าของที่เดิมก็ขายเปลี่ยนมือจนไม่รู้แล้ว

ถ้าพูดถึงน้องสะพ้ายเป็นคนทำมาหากินขยันมาก

ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามีความขัดแย้งอะไรกับใครหรือเปล่า
จะบอกว่าเป็นเรื่องชิงทรัพย์มันก็ไม่เข้าที
เพราะว่าเงินสดหกร้อยบาทก็อยู่กับตัว
อยพรงสอยพระอะไรก็ยังอยู่
เรื่องต้นคิดว่าน้องสะพ้ายอาจจะอยากมาขอโชคขอลาบหรือเปล่า
แล้วก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์นั่งพัก
แต่ด้วยอาถรรพ์ของบ้านร้าง น้องเลยเสียชีวิต เราเราว่าเขาไปขอหวยแต่ ไม่รู้ เหมือนกันว่าเขาจะไปขอหวยหรือเขาจะเครียดอะไรนักหนาเขาถึงได้หลบไปอยู่ตรงนั้นแล้วไป
ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่เราในความเชื่อของเราคนคนที่อยู่ที่นี่เราคิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์ที่บ้านร้าง ถ้าให้แม่ไปแม่ไป ใช่แล้วครับ เฮ้อจ้างก็ไม่ไป เออเมื่อวานนี้เห็นคนไปเป็นร้อยก็เพราะความที่ว่าเป็นคนใหญ่แล้วเป็นพี่ใหญ่
ก็อาศัยรถเขาด้อมไปมองหน่อยนึง
ก็ไม่เห็นแล้วเขาเอาผ้าห่อหุ้มมันหมดแล้วขาวอ้องต้องหมดแล้ว

คนแรกที่เจอศพบอกว่าเขาเห็นผู้ตายถูกมอเตอร์ไซค์ทับช่วงล่าง
ถลกขึ้นจนเห็นหน้าอก
เอวขวามีรอยช้ำเขียวแต่ไม่เห็นว่ากางเกงถูกถกนะ
แต่เห็นชาวบ้านคนอื่นที่ไปดูศพบอกว่ากางเกงมันถูกดึงด้วย
เพื่อนบ้านอีกคนก็บอกว่าบ้านร้างหลังนี้ฉันรู้จักดี
เพราะเมื่อก่อนลูกเคยไปเล่น แล้วยังไง
ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะก็เล่นสนท้าทายกันด้วยการโยนก้อนหินเข้าไปในบ้าน อืม
เท่านั้นแหละ หน้าต่างบ้านเปิดปิดเองเลย

เด็กก็วิ่งหนีตะเลิศกลับบ้านกันไปแล้วก็มาเล่าให้พ่อแม่ฟัง
ถามว่าเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีอาถรรพ์ไหม
อ่าไม่รู้แต่ถ้าจะให้เข้าไปใกล้ไม่เอา
ถามว่าเรากลัวไหมก็กลัวคนแถวนี้ก็รู้ว่ามันก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ผ่านไปผ่านมาก็ไม่มองไปบางครั้งก็กลัวไง
เออ ตัวตายตัวแทนไหมแม่บ้านหลังนี้
อย่างนี้ก็ไม่รู้นะแต่เขาเนี่ยเขาจะเข้าไปทำไมพูดถึงนะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าไปทำไม

เออเออนั่นแหละเราก็สันนิษฐานไม่ถูกอะ

ทุกคนไม่มีใครตอบได้แม้กระทั่งญาติ
แม้กระทั่งพี่สามีแม้กระทั่งชาวบ้าน
ไม่มีใครตอบได้เลยว่าผู้ตายมาทำอะไรที่นี่

ไปนะคะฝากบอกทีมงานไว้ตรงหน้าจอตรงนี้เลยว่า ให้ผมอยู่มืดๆค่ำๆเลยเหรอพี่

ใช่ไงแล้วเนี่ยคุณดูสภาพบ้านอะมันอะไรไม่รู้อะ
ท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะมากที่เพจไทยรัฐนิวโชว์

คุณผู้ชมบอกว่าอย่าเล่าเยอะกลัว
เนี่ยค่ะแต่ละคนบอกหลายคนเรียกหาหมอปลาเหมือนกันนะ
แต่เบื้องต้นเอาอย่างนี้ก่อนเบื้องต้นร่างของผู้ตายเนี่ย
ลูกสาวเนี่ยร้องขอให้ตำรวจส่งศพไปตรวจที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
จะได้ชนะสูตรว่าสรุปแล้วผู้ตายเสียชีวิตจากอะไร
อืมเพราะว่าอย่างที่บอกเขามีโรคประจำตัวนี่ทั้งเบาหวานทั้งความดันใช่ไหมคะ
อย่างน้อยทางการแพทย์จะบอกได้ว่าเขาเป็นอะไรเสียชีวิต
แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ ทรัพย์สินอยู่ครบ
เพราะฉะนั้นหนึ่งก็คือเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไร
อาจจะเป็นไปได้ว่าขี่มาแล้วช็อกหมดแรงหรืออะไรยังไง

อันนี้ทางการแพทย์จะตอบได้แต่ถ้าถามว่าผู้ตายมาที่บ้านร้างทำไม

นั่นไง เพราะไม่ใช่เส้นทางที่จะมาอยู่แล้ว
ไม่ใช่เส้นทางไม่ใช่พื้นที่ที่ต้องมาประกอบอาชีพไม่ใช่อะไรเลย